ไปดูกันหน่อยครับให้เห็นกับตาที่บ้านของนายสมยศ
ชาวบ้านอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนครับหลังจากตัวเขานั้นประสบปัญหาเรื่องของย่าในการเลี้ยงโคพันผสม
ที่ทำให้ต้นทุนในการเลี้ยงนั้นสูง
ในที่สุดคุณพี่สมยศก็คิดพลิกแพลงจนได้สูตรอาหารวัวแบบใหม่
ในการนำใบและทางปาล์มน้ำมันนะครับมาให้โคกินแทนย่า
ผสมกับอาหารข้นที่ผลิตเองครับ
เขาบอกว่าได้ผลดีเกินคาดเลยทีเดียวนะ
ไปดูกันหน่อยแล้วกันว่าเขาใช้แบบไหนสูตรอะไรนะครับ
การให้อาหารวัวสูตรที่ไม่ใช้ย่านั้นจะให้อาหารหยาบก็คือ
ใบปาล์มอ่อนสับละเอียดเลยสับสับละเอียดวันละสิบสี่กิโลกรัมต่อหนึ่งตัว
และอาหารข้นวันละสามกิโลกรัมต่อหนึ่งตัว
ให้เช้าให้เย็นอาหารเที่ยงไม่ต้องไม่มีนะครับ

กินสองมื้อพอเช้ากับเย็นนะครับ
ซึ่งทางปาล์มที่ใช้แทนย่านั้นเขาบอกว่าในพื้นที่อำเภอควนกาหลงมีเยอะ
ไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าชาวสวนปามต้องตัดทางปาล์มทิ้งอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการเลี้ยงโคแบบไม่ใช้ยากก็คือ
ประหยัดเนื้อที่เพราะว่าทำเป็นแบบคอกให้อยู่
ลดต้นทุนการผลิตลดเวลาในการเลี้ยง
โคก็จะสุขภาพดีแข็งแรงที่สำคัญโคที่เลี้ยงด้วยใบปามแบบนี้
ไขมันน้อยไงเนื้อเน้นไขมันแทรกใช่
ใช่แบบลีนแบบนักมวย มีแต่เนื้อ
ไขมันน้อยพอทานไปแล้วมันก็จะรสชาติยอดเยี่ยมอร่อยเหาะเลยทีเดียว
นี่ก็ถือว่าเป็นแนวทางใหม่นะครับเพื่อลดต้นทุนของเกษตรกร
ก็ถือว่าเป็นไอเดียดีเรานำมาแจ้งให้ทราบนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นไอเดียดีในการเลี้ยงโค